ส่วนสื่อต่างชาติเองนะครับสื่อเทศเอง
มีการวิจารณ์ว่าเลือกตั้งไทยไม่ปกตินะครับ
โดยสื่อต่างชาติรายงานสถานการณ์การเมืองไทย
หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนับตั้งแต่รัฐประหารในปี สองพันห้า
สื่อหลายสำนักต่างวิเคราะห์เรื่องความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาล
หลังจากทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
โดยเฉพาะเอาตัวเลขจำนวนสอสอเขต
ที่เริ่มเห็นภาพชัดเจนว่าแต่ละพักมีจำนวนสอสอเขตในมือเท่าใด
ก็เอาไปคำนวณเรื่องของสอสอบัญชีบรายชื่อ
แม้ว่าทางกรกตนะครับจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยจำนวนสสบัญชีรายชื่อออกมาอย่างชัดเจนก็ตาม
โดยทางกรกตจะมีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้
อันนี้สื่อเทศก็นำเสนอจากเหตุที่เมื่อวานนี้
ท่านเลขาธิการกรกตนะครับพันธบรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
แล้วก็รองเลขาคุณนัทเล่าศรีสวกุลออกมาตั้งโต๊ะแถลง
หมายถึงผลออกมาอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
ส่วนพักเพื่อไทยที่ได้จำนวนสอสอเขตมากที่สุด
แล้วถ้าไปผนวกบวกกับปาร์ตี้ลิสต์ที่คำนวณมา
ก็จะได้สอสอมากที่สุดในสภา
ก็ต่างออกมาประกาศอ้างสิทธิ์ความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ตัวแปรสำคัญที่หลายฝ่ายจับตามองว่าจะเป็นตัวชี้ขาด

กลับอยู่ที่สวจำนวนสองร้อยห้าสิบเสียง

อันนี้สื่อนอกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะ

ต่างมีการโพสต์ถึงความไม่โปร่งใสและไม่ยุติธรรม
ของผลการเลือกตั้งในครั้งนี้
ความล่าช้าในการประกาศผลคะแนน

หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าที่กกตเขาแถลงออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกรกต.
จนถึงขั้นมีการล่ารายชื่อถอดถอน

แทบจะไม่มีผู้สังเกตการการเลือกตั้ง

พักเพื่อไทยจะชนะคะแนนเสียงที่นั่งในสภาล่าง

ซึ่งได้ เก้าสิบเจ็ด ที่นั่งในรัฐสภา
ทำให้ยังเกิดความสับสน
ว่าใครกันแน่ที่สมควรจัดตั้งรัฐบาล
ท่ามกลางการร้องเรียนเกี่ยวกับความผิดพลาดในการนับคะแนน

อย่างเป็นทางการจากกรกตอีกครั้ง
ในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับ

ที่มีแฮชแท็กมากมาย
กกตโป๊ะแตกเมื่อวานขึ้นอันดับหนึ่ง
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็เอาแฮชแท็กนี้ไปแชร์กันเยอะเลยนะครับ